เขามีวิธีการทำที่แบบเด็ดมากไปดูกันค่ะ
ไปกันที่จังหวัดเลยนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะต้องเห็น
ไม่ได้มาผิดที่ไม่ได้มาซื้อโอ่งมาซื้อปลานินนี่แหละ
ค่ะร้านโอ่งเนี่ยนะตั้งอยู่ร้านครัวบุญทิพย์นะคะ
ไม่ใช่โอ่งใส่น้ำข้างล่างไม่มีน้ำด้วย
เพราะว่าเขาทำโอ่งนี้สำหรับอบปลานินแดดเดียวเท่านั้น
นางประพิชยาการวิบูลอายุสี่สิบสองปีเจ้าของร้านเขาบอกว่า
เปิดร้านอาหารอีสานแบบนี้มานานแล้วค่ะ
แต่ว่าเมนูเด็ดขึ้นชื่อของร้านก็คือปลานินแดดเดียวอบโอ่ง
ลูกค้าเนี่ยนะต้องมีการสั่งจองกันแบบล่วงหน้าไปเลย
วิธีการทำเขาบอกว่าใช้ปลานินแบบสดเลยนะ

แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะร้านที่
ไม่ใช้ผงชูรสด้วย
จากนั้นนำไปตากแดดไว้ครึ่งวัน

ซึ่งถ่านเนี่ยจะต้องเป็นถ่านไม้มะขามเท่านั้นด้วยนะ
เพราะว่าไม้มะขามมันจะให้ความหอม
ใช้เวลาอบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ก็จะได้ปลาแดดเดียวอบโอ่งที่หอมอร่อย
รสชาติหวานมันเข้มเข้าถึงเนื้อปลารับประทานกับผักลวกและน้ำพริก
สูตรเด็ดอร่อยลงตัวเป๊ะ
ค่ะ ความหอมของควันที่อยู่ในโอ่ง
ไฟที่อยู่ในโอ่งมันจะเพิ่มรสชาติของปลา
แล้วเราก็จะเสิร์ฟคู่กับผักลวกแจ่วแจ่ว
เราจะมีแจ่วแบบพื้นบ้าน แจ่วทางภาคอีสานเราเนี่ยนะคะ
รสชาติจะมีทั้งแจ่วแมงดาแล้วก็แจ่วตาแดง
โอ้มีทั้งแจ่วแมงดาแจ่วทะเล
จริงแล้วร้านนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูที่อร่อยไม่แพ้กันนะคะ ครับ
ลองไปชิมกันดูได้ร้านนี้ขายดีคนแน่นร้านทุกวันเลยค่ะ
เอาล่ะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นครับก็มีเมนูปลาดาวแดดเดียว
ปลาดาวแดดเดียว มาจากทะเลแล้วเหรอคะ

คนละปลาดาวกันนี่เป็นลักษณะแบบนี้
ปลาดาวนี้ของเขาที่ขอนแก่นนะครับ
เขาผลิตโดยชาวบ้านหนองกุงเซินอำเภอภูเวียง
โดยนำปลาดาวไปคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องปรุง
ก่อนนำไปวางบนตะข่ายตากแดดทิ้งไว้หนึ่งวัน
จากนั้นเก็บใส่ถุงขายครับขายพวงละสิบสองบาท
พบว่าปัจจุบันนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
จุดเด่นของปลาดาวที่นี่คือมีรสชาติอร่อยและราคาไม่แพงนะครับ มันก็ก็ดีอยู่จ้ะดี เพราะว่า เศรษฐกิจอันนี้มันสิดีสำหรับ
ผู้มาเที่ยวเพิ่นสิมาเอาไปเปิดหาลังมือออเดอร์ออเดอร์มันสิเบิดเลยมันสิบ่มีให้กับเจ้า ที่ยังเดียวนี้ ยังน้อยอยู่นี่จ้ะยังน้อย เพราะว่าบ่พอ

ชาวบ้านก็หันมายึดทำปลาดาวแดดเดียวเป็นอาชีพหลักนะครับ
ก็มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่
ทำส่งขายกันแทบไม่ทันอย่างที่บอก
โดยเฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลาก
จะหาปลาได้จำนวนมากก็สร้างรายได้
เดือนละหลักหมื่นบาทเลย
แล้วก็เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดไปแล้วในตอนนี้ครับ
โอ้โห เอาคุณผู้ชมก็ยังส่งไลน์กันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับเมนูอาหารที่หลายคนชื่นชอบเป็นเมนูท้องถิ่นคุณผู้ชมด้วยนะคะ
น้ำปูนี่ไงมีมาเหมือนกันนะจากลำปาง
เมื่อสักครู่เราก็นำเสนอกันไปนะคะ